นี่ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์กันเลยล่ะนะ
มีนักท่องเที่ยวหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
เป็นชาวออสเตรเลียมาเที่ยวที่ภูเก็ต

คือช่วงเช้าเช้าวันนี้เนี่ย
เขาขึ้นไปเล่นสระว่ายน้ำ

แล้วก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงของศาล
ว่ายน้ำ แล้วก็เดินไปอย่างนี้ค่ะ
ลื่นฮะเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่กู้ภัยเนี่ยนำร่างเขาลงมานะครับ

ติดอยู่บนหลังคาของร้านอาหารที่อยู่ด้านล่าง
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวออสเตรเลียนะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าตองนะฮะ
ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งนี้หน่อย
นี่ฮะนี่ชั้นหกนะฮะค่ะ
ก่อนที่จะไปติดหลังคาแล้วเสียชีวิตอยู่แล้วเอาร่างลงมาเนี่ยเขา
เขามาเล่นสระว่ายน้ำในช่วงเช้า

ตรงนี้ผมว่าฐานกำแพงเนี่ยยังพอเดินได้น่าจะใหญ่อยู่
แต่ดูจังหวะที่เขาเดินต่อไปเรื่อยนะคะ

แล้วเดี๋ยวเขาจะออกไปซ้าย

คือจังหวะโชคร้ายคือเขาไม่ได้ตกเข้ามาด้านใน

ไอ้ฐานกำแพงขวามือที่เขาเขา

แล้วเขาขึ้นมาจากน้ำก็น่าจะเปียก

โอ้โหเพราะว่าไอ้กำแพงรั้วตรง
ตรงขวามือเนี่ยมันเป็นแท่นที่มันพอเดินได้

เนี่ยแล้วเขาตกลงมาติดหลังคาตรงนี้นะฮะ

ตอนนั้นทำครัวกันอยู่กำลังเตรียมเปิดร้าน

เศษกระเบื้องหลังคานี่แตกระจายไปหมด

ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ

แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิด

ปรากฏว่าสระน้ำชั้นหก

ก็คือจังหวะก้าวพลาด
ตอนริมรั้วด้านซ้าย

เมื่อยี่สิบแปดมิถุนายน นี่คือเช้ายี่สิบเก้ามิถุนายน
เท่ากับว่าเพิ่งอยู่ได้คืนเดียวตอนเช้าเนี่ยเขาตื่นมาเขาก็พากันมาว่ายน้ำ
โอ้โห ต้องเตือนกันไว้เลยนะฮะ นี่วินาทีชีวิตเลยเนี่ยพรึบลงไปเลย อืม